ไม่ใช่แค่คนขับรถนะ คนที่เดินถนนเดินเท้าคนข้ามถนนก็ต้องระมัดระวังรถด้วยเหมือนกัน ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี ไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เห็นชัดเจนนะคะ คุณป้าคนหนึ่งกำลังข้ามถนนมองฝั่งที่ตัวเองยืนอยู่แล้วนี่แหละแต่ว่าฝั่งตรงข้ามสิอาจจะมองไม่ดีไม่ ถี่ถ้วนอ๋อค่ะจริง
มอเตอร์ไซค์ขับมาอย่างเร็วกวาดคุณป้า
ชนแบบนี้ค่ะเคว้งเลยค่ะ ดีที่มอเตอร์ไซค์เขาเบรกทัน แล้วก็ยังถือว่าดีที่เป็นแค่มอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยนะอุ๊ย ค่ะ ใช่

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียลค่ะ
ผู้โพสต์ระบุว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังดำเนินคดีกับคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์

แต่คุณป้าคนที่โดนชนเนี่ยบอกว่าไม่ติดใจเอาความที่ถูกชนนะ

สุดท้ายก็จบไปด้วยการปรับมอเตอร์ไซค์ หนึ่งพัน บาทฐานขับรถโดยประมาท
แต่ในความเป็นจริงนะคุณผู้ชมถือว่าเราก็ประมาทด้วย
เพราะมันก็มีกฎหมายเรื่องของการข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือสะพานลอย

เพราะฉะนั้นก็เอาคลิปนี้มาให้ดูเพราะเตือนกันค่ะว่า
ไม่ว่าจะเป็นถนนใหญ่ถนนในซอย
หรือในที่ที่มีชุมชนเยอะอาจจะมีอุบัติเหตุแบบนี้
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วย
ที่เรามาเล่าสู่กันฟังนั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ